มาเยอะแล้วค่ะเวลาอ่านใครจะปล่อยให้เช่าห้องใครจะปล่อยให้เช่าบ้าน

ท้ายแอบหนีออกไปสภาพที่ทิ้งไว้
คุณต้อง ไปดู ใช่ ทุกอย่างหมดตู้ ค่ะหมดครัวแล้วนะเดี๋ยวดูเราแบบนี้นะ กินทุกอย่างหมดเลย ครับ

โอ้โห
โอ้โหนี่ต้องดูตั้งแต่ต้นคลิป
ที่พี่เจ้าของห้องนะเขาเดินขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดไป
แล้วอะไรรู้ไหม เขาก็อธิบายเดี๋ยวผมจะเปิดห้องให้ดูครับ
เห็นสภาพห้องก็ตกใจไปหมดครับ

เอาเนี่ยคุณผู้ชมคะเจ้าของก็ค่อยเดินขึ้นมา
สิ่งที่เขาคิดในใจเขาคงไม่ได้คาดคิดหรอกว่าเขาจะเจออะไรแบบนั้น
นี่แล้วสิ่งที่เจอก็คือสภาพห้องเละเทะไปหมดค่ะ
เมื่อกี้นะโดยเฉพาะตรงระเบียงนะคุณเห็นไหมเศษขยะในเกลือเลย
แถมแพมเพิร์ตเด็กที่แบบมีทั้งฉี่ทั้งอึอะ
ก็กองเอาไว้กลิ่นเนี่ยเหม็นเลยนะคะ
คือทีนี้เจ้าของห้องคนนี้คุณผู้ชมคะเขาเอาคลิปเนี่ยนะคะโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์
พี่คนนี้ชื่อคุณแอดค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
บอกว่ามาตรวจห้องแล้วแทบช็อก
หอพักแห่งนี้อยู่ที่ตำบลป่าแดดที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้เรื่องของเรื่องคือโถผมมาสงสัย
สงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ออกไปไหนเลย
นี่คือกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูนะ

ใช่คุณเห็นใจไหมแล้วที่สำคัญน่ะ
พี่แอดบอกข้างนอกฝนมันตกนะ
ใช่ฮะ แล้วเรื่องของเรื่องคือถ้าย้อนกลับไปเอาจริง
นี่ภาพของหญิงสาวมาแล้วค่ะ
พี่แอดบอกว่าปลายเดือนนะตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คือจริงมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเขาเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ทักแชทมาบอกว่าขอมาเช่าห้องพักอยู่ได้ไหมคะพี่
หนูจะอยู่กับแฟนหนุ่มแล้วหนูก็มีลูกน้อยเล็กอีกหนึ่งคน
ก็เลยตกลงคุยกันนะเป็นค่าเช่ารายเดือนสี่พัน
แล้วเดี๋ยวขอประกันเพิ่มด้วยละ สี่พัน รวมเป็น แปดพัน
ใช่ฮะ แล้วอยู่ดีคุณก็กลายเป็นทักแบบด่วนมา

จริงตามข้อตกลงเดิมเขาจะต้องมาอยู่วันที่หนึ่งธันวาคม
แต่ทีนี้สามสิบ จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
เห็นไหมดูตังเวลาเนี่ยมันเที่ยงคืนกว่าของวันที่สาม
แล้วเข้าสู่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ใช่
หอบลูกน้อยมาขอเข้าพักทันที
คือมาขออยู่ด่วนแล้วคือมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือนจากที่ตกลงกัน
ทั้งที่จริงบอกจะมาหนึ่งธันวาคมปรากฏวันนั้นเข้ามาเลยนะคะ
แล้วก็อุ้มลูกน้อยมาแต่จริงก็ทักแชทมาบอกก่อนแล้วแหละ

แต่ทีนี้ตอนมาถึงบอกว่าพี่

ไอ้สี่พันที่พี่บอกกับประกันอีกสี่พันเนี่ย

เอางั้นรายวันก็ตกลงก็ได้วันละสองร้อยห้าสิบบาท
ก็เลยโอ้โหมากับเด็กแบบนี้ก็สงสารคุณ

ปรากฏก่อนจะถึงวันจ่ายค่าเช่าคุณอยู่ไปสองสัปดาห์
วันที่สิบสี่พี่เขาเอกใจ
เปิดกล้องวงจรปิดค่ะดูจากโทรศัพท์มือถือ
เห็นทั้งคู่หลบหนีออกไปแล้ว
คือไอ้หลบหนีไปไม่จ่ายค่าเช่า
ที่สำคัญสภาพห้องเป็นแบบนี้จ้ะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกว่ากินกินนี่คือยังไง

เขาแล้วเปิดตู้เย็นกินเกลี้ยงเลย
อันนี้มันลักษณะเหมือนอะไรนะ เออใช่ เหมือนเป็นบ้านป่ะ
แล้วเจ้าของหอเขาก็มีของของกินของเขาเก็บเอาไว้
มีตู้เย็นกลางแต่นี่ไปเอามาหมดเลย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออะไรอีก

ทุกอย่างคือเขาก็บอกว่าเขาอุตส่าห์ใจดี

แล้วกลายเป็นว่าเอาอาหารไปขโมยกินจนหมด
จานชามอะไรก็ไม่ล้างจนมันขึ้นราเลยด้วยซ้ำ
ของในตู้เย็นเกลี้ยงทั้งตู้เลยจ้ะ
โอ้โหเขาบอกว่านี่อยู่แค่สองอาทิตย์นะยังเป็นขนาดนี้
ถ้าอยู่มากกว่านี้ล่ะไม่อยากจะคิดสภาพ

เป็นสองผัวเมียคู่นี้กลัวว่าเดี๋ยว ที่อื่นเขาอาจจะแบบเห็นใจอีกอะครับ
แล้วอาจจะให้มาเช่าอยู่แล้วสุดท้ายเป็นแบบนี้ค่ะ
บางทีนะเราก็เห็นใจคนให้เช่าห้องให้เช่าบ้านนะ

ถ้าคนที่มาเช่าเขาไม่รักบ้านของคุณ